โอ้เดินมาแล้วมีป้าของพี่
ไม่มีอะไรมา

เปิดใต้มาแล้ว เออเปิดเนาะ
เหรอ โตโน่อยู่นี่โตโน่
ยังยืนนะ ต่อหน้า เดี๋ยวท้าย
จะไปไหนครับ พอดีหนูเป็นไกด์อยู่เชียงใหม่อะแล้วก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้ก็ทำงาน

นั่งมาด้วยแต่หนูบอกให้เขาจอดแต่เขากินเบียร์มาหกขวด
ไปกินเบียร์มา คือวันนี้ทางท่านรองแม่ทัพต่างๆหรือทางท่านผู้การเขาเชิญมาเนี่ยเรามาคุยในเรื่อง

ว่า ไอ้ค่าเสียหายคือค่าใช้

ช่วงค่ำนะคะประมาณสองทุ่ม

ค่ำวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

จากที่เกิดเหตุการณ์ในคืนนั้นนะคะ
ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยมันค่อยกระจ่างมากขึ้นมากขึ้น
วันนี้ไม่ได้แค่มาให้รู้สถานการณ์ล่าสุดนะคะไม่ใช่
สาเหตุที่วันนี้จัดรายการเรื่องนี้อีกครั้งเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีการโพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งคลิปที่ว่านี้เนี่ยนะคะมันมีประโยคนึงที่คุณสิริรัตน์
แฟนสาวของผู้ตายบอกตำรวจในระหว่างที่มาเปิดเปิดดูรถเนี่ยนะคะ
บอกตำรวจนะคะว่าแฟนก็คือคนขับผู้ตายเนี่ย
ดื่มไปหกขวดมันกลายเป็นประเด็นตรงที่ว่า
ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เรารู้ครั้งแรก
สะกดเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลยโทรไปเพราะว่าจากชื่อนี้เนี่ยนะคะ
ท่านคือรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ท่านเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์เราในคืนวันที่สี่มกราคม
ในเวลารายการถามตรงๆนะคะ พันตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคชัยค่ะ
รองผู้การเชียงรายให้สัมภาษณ์เราหลายต่อหลายอย่าง
ตั้งแต่ต้นเรื่องนับตั้งแต่ที่มีข่าวเรื่องนี้
ทีนี้เราก็เลยตามไปเช็คว่าการที่เพิ่งจะปล่อยคลิปนี้ออกมา
เป้าหมายต้องการจะบอกอะไรแต่ว่าข่าวที่ออกตามมา
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์นะคะก็คือเหมือนกับพยายามจะชี้แจงว่า
เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่จะนำไปใช้เหมือนกับแสวงหาข้อเท็จจริง
แล้วก็สู้คดีกันในศาลแต่ว่าวิธีการเขียนลำดับเรื่องนี้นะคะ
ทำให้เราเข้าใจว่าตำรวจน่าจะอยากอธิบายอะไร
เพราะว่าในวันแรกที่เราจัดรายการเราถามประเด็นนี้แล้วนะคะว่า
ลักษณะเนี่ยคือแหกด่านไหมรถคันนี้เนี่ยได้รับรายงานว่าเป็นเป็นเครือข่ายยาเสพติดไหม
หรือจะมีของผิดกฎหมายไหมด่านที่ตั้งเป็นด่านที่ตั้งโดยหน่วยงานไหน
มีอำนาจแค่ไหนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในด่านที่ว่าเนี่ยพกปืนได้ไหม
มีอำนาจตรวจค้นได้ไหมซึ่งวันนั้นมีคำตอบทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ที่เพิ่งถูกออกมาเผยแพร่
วันนี้เนี่ยเราพยายามจะขอสัมภาษณ์ท่านรองตลอดทั้งวันนะคะ
ท่านรองปฏิเสธซึ่งเหตุผลท่านก็บอกว่าไม่ต้องการจะซ้ำเติมผู้สูญเสีย
อันนี้เราเข้าใจได้เพียงแต่คลิปที่มันถูกโพสต์มาเนี่ย
เราต้องการคำอธิบายว่าตำรวจพยายามจะสื่ออะไรกับคดีนี้
เพราะต้องแยกให้ออกนะคะสมมุติโพสต์คลิปที่มีเสียงของคุณสิริรัตน์พูดว่า
ผู้ตายดื่มมาหกขวดเนี่ยตำรวจต้องการสื่ออะไร
แล้วก็ต้องแยกให้ออกอีกหนึ่งชั้นว่าสมมุติว่าเมาแล้วขับ
แหกด่านจริงไหมพฤติการแหกด่านจริงหรือเปล่า
แล้วสมมุตินะคะสมมุติแหกด่านแล้วเนี่ยมีอำนาจยิงไหม
อันนี้ค่ะที่มันจะต้องร้อยต่อกันตั้งแต่การให้สัมภาษณ์วันแรกของรายการ
วันนี้ไม่มีญาติผู้ตายมานั่งในรายการนะคะอยู่ต่างจังหวัดกันหมด
แต่เดี๋ยวเราจะโฟนอินรวมถึงตัวของคุณสิริรัตน์ซึ่งได้ยินเสียงเธอเมื่อสักครู่นี้ด้วย
แต่หนึ่งคนที่มาให้คำปรึกษาคดีนี้แล้วก็พาไปพบทีมงานของ
แล้วก็ตัวของท่านรองพบตรนะคะท่านรองศรีวรารังสิพรามนกุล

ในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์สวัสดีค่ะ

คือทนายสงการก็เพิ่งจะเห็นคลิปนี้เพราะก็เพิ่งโพสต์นั่นแหละ
เพราะผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศมาเมื่อวันที่สิบแปดเวลากลางคืน

หลังจากที่ไปพบกับท่านพลตรวจเอกศิวรารังสิพรรมนกุล

คือตอนแรกเราตอนแรกวันนั้นในรายการเนี่ย
คือมีการรับสารภาพโดยพลทหารคนหนึ่งว่าเป็นคนยิง
แต่แต่ต้องบอกว่าไอ้กระสุนที่ที่เก็บได้
มันก็ไม่มีชื่อนามสกุลว่าเป็นของผู้หนึ่งผู้ใด
แต่สิ่งที่เราได้ก็คือรายชื่อทั้งสิบเก้าคน
และก็ข้อเท็จจริงถ้าย้อนไปตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
ใครพูดอย่างไรเชื่อว่าสื่อมวลชนทั้งประเทศ
รู้ว่าใครโกหกว่าใครปกปิดข้อเท็จจริง
ใครพยายามบิดข้อเท็จจริงในคดีทั้งหมด
เอาจนถึงอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่คลิป

เอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นคดีนี้ถือว่าถึงในระดับไหนแล้วคะ
คือต้องเรียนตรงไปตรงมาว่า
หลังจากที่ไปพบกับท่านรองศรีวรา

ซึ่งก่อนหน้านี้พยายามปกปิดข้อเท็จจริงมาโดยตลอด

บอกว่าอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
แล้วไม่พบปลอกกระสุนปืน
แล้วบอกว่าในวันเกิดเหตุมีเฉพาะบุคคลคนเดียว

ไม่เคยปรากฏต่อหน้าสาธารณชนเลยว่ามีชายชุดสีเขียว
มีชายชุดสีกากีออกลายพางเหมือนอศ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไปร้องท่านรองศรีวิรัต
และเราประกาศขอเบาะแสจากสื่อมวลชน

ความถึงปรากฏทั้งหมดทั้งว่าเป็นมาอย่างไร

และพบชายใส่ชุดสีเขียว
และพบชายที่แต่งกายเหมือนอศ.
และพบอีกหลายคนที่ปรากฏ

ทำให้ย้อนกลับไปหมดเลยว่า
ในคดีเนี่ยมีการปกปิดบิดข้อเท็จจริงมาตั้งแต่ต้น
ดังนั้นเนี่ยเรามาย้อนดูได้เลยครับว่าใคร

คือคลิปนี้ที่ออกมาคำพูด
ของคุณศรีรัตน์ในคลิปเนี่ย ก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยดื่มมาหกขวด
แต่เดี๋ยวเราจะเช็คกับเธอนะคะว่าเธอพูดอย่างนั้นหรือพูดมากมายแค่ไหน
แต่คำถามคือว่าอันนี้ถ้าในแง่ของการสู้คดีหรือว่าถ้าถึงต้องขึ้นสารทำคดีกันเนี่ย
อันนี้มันเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงยังไงได้บ้าง?
คืออย่างนี้นะครับไม่ว่าตัวผู้ตายจะดื่มสุราหรือดื่มเบียร์หรือแอลกอฮอล์
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธปืนไปยิงเขา
ถามพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่กำลังชมรายการถามตรงๆดูครับว่า
อยู่ๆเขาจะเมายังไงก็ตามคุณไม่มีสิทธิ์ใช้อาวุธปืนไปยิงนะครับและเป็นอาวุธสงครามด้วย
เพราะอย่างถ้ากรณีที่คุณใช้อาวุธปืนได้ มันต้องเป็นเรื่องของคู่กรณีใช้อาวุธปืน

เอาอย่างนี้เรียนถามหลักการทั่วไปก่อนนะคะหลักการทั่วไปยังไม่เฉพาะด่านนี้นะ
เอาหลักการทั่วไปเนี่ยสมมุติมีการตั้งด่าน ถูก ตรวจแอลกอฮอล์ครับ
แล้วมีรถคันหนึ่งแหกด่าน
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าแหกเพราะอะไรนะ
แต่แหกด่านคำถามคือเจ้าพนักงานที่ด่าน

ไม่ต้องเกรงใจใครไหนคุณยิงสกัดล้อก็ได้
ให้หยุดรถให้รถนั้นหยุดการเคลื่อนที่
คุณนี่คุณยิงไปด้านกระจกแผ่นหลังน่ะ
คุณประสงค์เล็งเห็นผลถึงแก่ความตายนะครับ

จริงยิงล้อมีอำนาจในการตัดสินใจยิงแค่

แต่คุณต้องไม่เห็นผลว่าคุณประสงค์

การสกัดมันต้องดูว่าการสกัดน่ะ
ในลักษณะการเกิดเหตุเป็นอย่างไร
ไม่ใช่อยู่ๆคุณบอกว่า เอ๊ะรถคันนี้ขับ
แหกด่าหรือมึนเมาสุราไม่ให้ความร่วม
เมื่อคุณยิงปั้งมันไม่ได้
เมื่อย้อนดูตั้งแต่ต้นใครปกปิด
ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศ

เอาเรากลับมาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้บ้าง
คือถ้ามีลักษณะของความตั้งใจในการแหกด่าน
เพราะรู้ตัวว่าดื่มแล้วกลัวโดนตรวจแล้ว

ว่าลักษณะการสื่อสารของคนที่ด่าน
ตั้งใจจะหยุดหรือเป็นการโบกแบบไหน
คือคือมันต้องบอกว่าหนึ่งเวลากลางคืน
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ท่านผ่านด่าน

ลักษณะไฟสัญญาณหรือแต่งเครื่องแบบ

เราจะไปคุยกับคุณสิริรัตแยเบียงนะคะ
แฟนของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์คืนนั้นนะคะ

แล้วก็ได้ฟังเสียงตัวเองในคลิปแล้วใช่ไหมคะ

หรือว่าตำรวจเป็นคนส่งให้ดูเลยคะ

ก็คือเป็นหลานชายของเขาส่งมาเนอะ

คุณสิริรัตน์จำได้ไหมว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง

จำไม่ได้ค่ะเพราะว่าอ่าคิดว่าตอนที่เอ่อ
ตอนที่เข้ามาใกล้นี่ไม่เห็นว่าเป็นตำรวจนะคะเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่เฉยที่คุยกันนะ อ่าคุณศิริรัตน์ในคลิปอะคนที่อยู่ใกล้ๆกับคุณศิริรัตน์
ที่คุณศรีรัตน์เดินไปเปิดกระโปรงรถตรงนั้นเนี่ยนะคะ

คือตอนในในตอนนั้นที่เขามาถึงอะค่ะ
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
แต่งชุดยังไงสีอะไรพอจำได้ไหมคะ

ตั้งแต่เคยที่บอกไปตั้งแต่ตอนที่ไปออกรายการ

อ่าใช่ค่ะ
คือคนนี้คือคนที่ตะโกนให้ยกมือขึ้นหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะไม่ทราบเหมือนกันเนอะ
ทีนี้คนนี้เนี่ยพอเขาถามเราแล้วเนี่ย
เราได้พูดถึงตัวผู้ตายจริงว่าผู้ตายดื่มมาหกขวดใช่ไหมคะ
อันนี้พูดจริงค่ะแต่ว่าก็คือ
ในในในคลิปนั้นคือยังไม่ได้เล่าหมดว่า
ตอนที่ขึ้นรถจากออกจากบ้านเขาเพราะว่าบ้านแฟนกับหนูก็อยู่ไกลกันประมาณหนึ่งกิโลเนาะ อ่า
แล้วก็แฟนเล่าให้ฟังว่าเขาดื่มเบียร์แต่ว่าคือหกขวดนี่ก็คือดื่มประมาณแปดถึงเจ็ดถึงแปดคน
เดี๋ยวคุณสิริรัตน์ไม่ได้เห็นตอนเขาดื่มใช่ไหมคะ
คือถามแฟนว่าคือตอนแรกเราวางแผนไว้ว่าเราจะลงไปประมาณสี่
โมงอะค่ะแต่ว่าแฟนมารับสายประมาณสองชั่วโมงเนอะ

แฟนบอกว่าเออนั่งอยู่กับเพื่อนก็เลยถามว่าเมาไหม

ก็คือดื่มไปหกขวดแต่ว่าดื่มกับเพื่อนอีกประมาณหกถึงเจ็ดคน
ก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าเมาอะไม่กลับนะอะไรอย่างเงี้แกบอกว่าไม่เมา
ก็คือตัวสินรักเนี่ยก็ขับรถเป็นนะคะก็คือบอกแฟนว่าถ้าเมาอะเดี๋ยวสินรักขับก็ได้
แกบอกว่ากินกันเจ็ดแปดคนแค่หกขวดไม่เมา

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแฟนเมาจริงก็คงไม่ถึงตรงนั้น
เพราะว่าที่ดอยคือดอยคือทางคนเยอะมากเลยนะคะ
เป็นแต่ทางโค้งหน้าตรงที่ลงมา
อะไรนะคือดอยอ๋อเพราะว่าเราขับลงจากดอยใช่ไหม
แล้วดอยทางโค้งเยอะมากเมื่อกี้พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่มีแต่ทางคนนะที่นั่นอะ
ระยะทางตั้งแต่เริ่มลงจากดอยจนถึงจุดที่เป็นด่านเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองกิโลค่ะโดยประมาณ
อ่าอ่าเชิญค่ะ
ก็คือประมาณยี่สิบยี่สิบสองกิโลเนี่ย
ว่าเขามีอาการมึนหรือง่วง
ขยี้ตากระพริบตาบ่อยไหมมีไหมคะ
ไม่นะคะแกบอกว่าแกไม่เมาเนอะคือ

เพราะว่าถ้าเมาก็คือหนูก็ไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงหรอก

ประมาณครึ่งปีแล้วนะคะก็คือไม่ใช่มือใหม่ค่ะขับเป็น
ทีนี้ที่บอกว่าดื่มหกขวดเนี่ย
เขาเป็นคนบอกเราว่าดื่มกับเพื่อนอีกหกเจ็ดคนใช่ไหมคะ

คือรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาโทรหา
ก็คือหนูโทรหาตั้งแต่เขาบอกว่าจะมารับ

แล้วก็โทรหาเขาบอกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรอย่างนี้

แล้วก็ตรงขึ้นรถก็เลยถามเขาว่า
ตอนที่มารับหนูถามเขาว่าเมาไหม

ก็คือดื่มกันหลายคนก็คือเจ็ดถึงแปดคน

ทุกครั้งที่แฟนเมาก็คือไม่เคยขับรถนะคะ

เขาเป็นคนคอแข็งไหมคะคุณสิริรัตน์

เหล้าแต่ว่าดื่มเฉพาะเวลามีงานอะไรอย่างนี้เฉยนะคะ
ก็คือวันนั้นเพื่อนเขากลับมาจากพัทยาแล้วก็ชวนเขา

แต่ว่าก็คือถามเพื่อนเขาแล้วเขาดื่มเยอะไหม

เขาก็บอกว่าวันนี้เขาต้องกลับไประยอง

ค่ะ ดึงไม่เยอะก็คือดึงนิดเดียว
ค่ะก็คือเขาเขาบอกว่าเขาต้องขับรถอะไรอย่างเงี้
เพื่อนเขาชวนดื่มแล้วเขาไม่ดื่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณสิริรัตน์จำได้ไหมคะว่าหลังจากที่
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็เริ่มจะมีบทสนทนาพูดคุยกันแล้วเนี่ย
มีคุณศรีรัฐบอกว่าแฟนคุณศรีรัฐดื่มมาหกขวดเสร็จแล้วเนี่ย
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ
แต่คนที่ตรงนั้นเนี่ยที่เขาถามเนี่ยเขา
เขาถามถึงเรื่องเมาเรื่องดื่มเรื่องขับเรื่องแหกด่านเนี่ย

อ่าที่จริงอะเขาเขาไม่ได้ถามว่าแฟนเมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถามนะก็อย่างในคลิปอะค่ะก็คือ
หนูก็บอกว่าคืออย่างที่เคยพูดไว้ว่า
ก็คือหนูบอกให้แฟนว่าอยู่ก็คือ

แต่แฟนคืออย่างที่พูดไว้ก็
แฟนบอกว่าถ้าเขาไม่โบกมือก็คือบอก
ไม่ต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในคลิปมันมีแค่นั้นอะ คุณคุณศิริรัตน์
จำเหตุการณ์ตอนวันนั้นได้ใช่ไหมคะตอนขับผ่าน
คือหนูไม่เห็นจริงค่ะเพราะว่าหนูไม่เห็นจริงนะ

เขาทำสัญญาว่าให้หยุดลบแต่คืออย่างที่พูดไว้คราวก่อนก็คือบอกให้แฟนว่าไม่ว่าด่างอะไรเราก็ต้องหยุด
แต่แฟนบอกว่าเขาไม่ได้บอกให้หยุดเราก็ไม่ต้องหยุดแฟนบอกอย่างนี้
อ่าทีนี้จำได้ไหมว่าตอนขับผ่านด่านที่ว่าขับเร็วขับเร็วไหมคะ
ขับไม่เร็วนะคะก็คือตรงนั้นขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วก็คือขับช้าเลยค่ะ
ก็คือขับผ่านเหมือนคือแค่ไม่หยุดอะค่ะก็คือแค่ขับขับผ่านไปช้าช้าค่ะ
อ่ามีเร่งเครื่องไหมระหว่างผ่านตรงที่ตั้งเป็นด่านเร่ง

อันนี้ไม่เล่นเลยนะคะพอดีเอ่อก็คือเวลาผ่านก็คือผ่านธรรมดาค่ะ
ก็คือไม่เร่งเครื่องก็คือผ่านไปช้า
ค่ะทีนี้ระหว่างตอนผ่านด่านเนี่ยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ยินว่าใครเรียกให้หยุด
ได้ยินเสียงตะโกนโวยวายอะไรมา
อ๋อคือเพราะว่าหลังจากผ่านด่านก็คือคุยกันตามปกติอะค่ะ
ก็คือคุยกับแฟนตามปกตินะไม่ได้สนใจ
อันนั้นเลยนะเพราะว่าแฟนบอกว่าเออเขาไม่ได้บอกให้หยุด

แล้วไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกรถตะโกนให้หยุด
หรือว่าได้ยินเสียงโหกเวกอะไรเลยใช่ไหมคะ?

แล้วก็คือหลังจากที่ผ่านด่านก็คือได้ยินเสียงปืนเลยอะค่ะอ่า
ก็คือได้ยินแค่เสียงปืนอย่างเดียวก็คือไม่ได้ยินว่าเขาเรียกให้หยุดอย่างนี้นะ
ทีนี้เรียนขอกลับมาในระหว่างที่มีบทสนทนา
ที่คุณศรีรัตน์บอกว่าหกขวดเนี่ยนะคะ
ได้ให้รายละเอียดเขาไปไหมว่าดื่มมาหกขวดค่ะพี่
มีดื่มกับเพื่อนกี่คน ต้องผ่านลงมาจากดอย
คือมีบทสนทนาพวกนี้แบบที่ตอบคำถามดิฉันไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้บอกค่ะเพราะว่าเขาถามว่า
คือหนูบอกว่าแค่บอกว่าดื่มหกขวดแล้วก็
คือหนูก็ไม่รู้ว่าตอนคืนนั้นอะพูดไปหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าคืนนั้นเนาะ
แต่ว่าจำได้ว่าพูดอยู่แต่ว่าคือไม่ได้อธิบายว่า
ดื่มกันเจ็ดแปดคนนะอะไรอย่างนี้
เขาเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยถามไหมคะว่าทำไมไม่หยุดรถ
หรือว่าเมื่อกี้รถเขาโบกให้หยุดทำไมไม่หยุด
คือมันมีการพูดถึงไหมว่าเราน่ะแหก
คือเขาพูดอยู่นะคะว่าทำไมไม่หยุดอย่างนี้
แต่ว่าก็คือหนูก็พูดไปว่า
ไม่ได้ตอบคำถามตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้บอกให้หนูอยู่
แต่คือเขาบอกว่าหนูก็บอกว่าหนูบอกให้แฟนอยู่แล้ว
แฟนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือ
ก่อนหน้าที่แฟนอยู่ในรถก็คือแฟนบอกว่าเขาไม่โบก
ก็ไม่ต้องอยู่ คุณศรีรัตน์
คุณศรีรัฐเคยมาพูดจริงแล้วหลายครั้งในรายการนะคะ
ที่ที่ฉันจำไม่ผิดก็คือที่บอกว่า
คือเจ้าหน้าที่ที่มาถึงที่รถเราเนี่ย
บอกว่าไม่มีใครที่ด่านเลยที่มีปืนถูกไหม
ใช่ค่ะอันนี้เขากล่าวไว้ตั้งแต่เขามาใกล้หนู
เขาบอกว่าหนูบอกให้เขาว่าแฟนหนูถูกยิง
แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่บันทึกเสียง

คือต้องรู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น

คนมามากันเต็มหมดแล้วแต่ในคลิปไม่มีคนเลย

มันเป็นคลิปช่วงไหนจำเหตุการณ์ได้ไหม
ตอนที่เดินไปเปิดกระโปรงเนี่ยแล้วก็คุยกันแบบนี้
มันหลังจากที่รถลงข้างทางไปนานยังคะ คือคิดว่าหลังจากที่เปิดกระโปรงรถก็คือ หลังจากนั้นอีกคือคิดว่าเปิดกระโปรงรถก็คือมีครั้งเดียวที่เขาค้นรถอะ คือ เขาพยายามจะค้นว่ามีอาวุธปืน อ่า
ตอนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเราเห็นไหมคะ
คุณศรีรัฐคะเดี๋ยวเราจะตรวจสอบต่อ
แต่ว่าข้อมูลอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาจากทางฝั่งของคุณสิริรัตน์นะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้า
คือจริงทางเราขอสัมภาษณ์หลายท่านนะคะที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งจริงเราคิดว่าก็ควรจะพูดด้วยเพราะมีหลักฐานใหม่ขึ้นมา
เอาแบบตรงไปตรงมานะคะคือทางตำรวจผู้โพสต์คลิปเนี่ย
ได้ตอบคำถามกับทางทีมงานตอนที่ติดต่อไปบอกว่าคือท่าน
มีเจตนาจะตอบคำถามเพื่อนฝูงที่ถามถึงความคืบหน้าคดีนี้
อ่า ท่านก็เลยโพสต์คลิปไปแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม
เพราะว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนทางฝั่งผู้เสียหาย
เอาง่ายผมว่าท่านผู้ชมดูรายการคุณจอมขวัญอยู่
เมื่อคุณมีคลิปตั้งแต่ต้นทำไมคุณไม่บอกกับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทั้งประเทศตั้งแต่แรก

การที่เก็บคลิปเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะมีอำนาจไปยิงเขา
หรือใครไปยิงเขาอย่างนั้นไม่ถูก
มันคนละเรื่องกันนะครับแล้วยิ่งเห็นภาพเนี่ย
ภาพถ้าภาพมาจากรถอะถ้าคนเมานะครับเวลากลางคืนเดี๋ยวเปิดลงดูภาพย้อนดู อ่า
คนเขาขับปกติไม่มีการสายถ้าสายข้างทางนะครับ อ่า
ถ้าสายเนี่ยขับเขาทรงตัวไม่ได้หรอกครับค่ำคืนแบบนั้น
และที่เอามาโพสต์เนี่ยต้องถามว่าคุณคิดอะไรอยู่
หรือคุณคิดว่าการที่คุณพวกคุณเนี่ยหรือใครใช้อาวุธสงครามยิงเข้าไปเนี่ย
เป็นการกระทำโดยชอบเหรอถูกไหมฮะ
นอกเหนือจากตัวท่านรองผู้การเชียงรายแล้วเนี่ย
ขอสัมภาษณ์ท่านอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตำรวจ
หรือว่าของส่วนมหาดไทยทุกคนก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์
แต่ว่าก็ติดธุระปะปังแล้วแต่กันไปแล้วก็ให้ผลส่วนตัวแล้วแต่กันไปนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
เราย้อนกลับไปที่บทสัมภาษณ์
ในวันแรกที่เราได้สัมภาษณ์ท่านรองผู้การ
ถึงเรื่องคดีนี้สักครู่ค่ะ
อัพมครับ

เรียนขอถามทนายสงการเพิ่มเติมว่าคือ

ก็คือบอกผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีผลส่งผลกระทบการ
ที่ผู้หนึ่งผู้ใดไปยิงเขาตาย
และอ้างว่าไอ้ตัวผู้ตายเมา
แล้วฝ่าด่านไปยิงเขาเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วครับ

สมมุติว่าเป็นลักษณะของเมา แล้วไม่อยากตรวจแอลกอฮอล์
แล้วแหกด่านจริงเนี่ยสมมุตินะมันเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้เนี่ย ครับ
แล้วพอมันมีสิ่งที่คุณศรีรัฐพูดเมื่อสักครู่นี้ในคลิปเนี่ย
มันจะมีผลต่อคดีขนาดไหนเช่นเช่น
สร้างความชอบทำในอำนาจในการใช้ของเจ้าหน้าที่ที่ด่าน

ไม่มีอำนาจครับถ้ากรณีฝ่าด่าน
คุณก็ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ
แต่แต่ถ้าสมมุติพฤติการคือแหกด่านล่ะที่เรา
เหมือนกันกฎหมายมันไม่ได้มายกเว้นเนี่ยฮะว่า
ถ้าฝ่าด่านคุณใช้อาวุธสงครามยิงปั้งปั้งปั้งแล้วเขาตาย
และคุณอยู่วันดีคืนดีคุณก็มาโพสต์บอก

ไม่บอกให้ฟังนะครับว่าอันนี้เรากำลังจะบอกว่าถ้า
ถ้าการยิงในที่เกิดเหตุที่ผ่านมาเนี่ย
อ้างว่าเขาเมาแล้วใช้วุฒิปืนยิง
ผมถามว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยรับได้หรือครับ

มันเกิดขึ้นอะไรกับเขาบอกสังคมตามความเป็นจริง
ไม่ใช่บอกว่าไอ้นี่แม่งเมาแล้วถึงยิง

ถ้าเราเป็นลักษณะนั้นถ้าวันหนึ่งวันใดพี่น้องประชาชนเนี่ย
ถ้าเมาแล้วฝ่าด่านด้วยความกลัวหรือประการหนึ่งประการใดก็ตาม
ก็จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็ถูกยิงด้วยสงครามอย่างนั้นเหรอครับ
ทีนี้ค่ะคือจากข่าวที่ออกมาเพื่อเขียนบรรยายการการโพสต์คลิปนี้เนี่ยนะคะ
คือบอกว่าเป็นตำรวจสายตรวจที่เป็นคนไปถึงที่เกิดเหตุก่อน
แล้วก็ได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในคดีว่าจะเป็นแบบไหน
แต่ทีนี้จริงเราขอสัมภาษณ์ท่านนะคะ
เพราะเราอยากจะทราบด้วยว่าข้อเท็จจริงนอกเหนือจากที่เราเห็นในคลิป
มันมีอย่างอื่นอีกไหมที่ท่านพอจะเปิดเผยได้กับคดีนี้นะคะ
ทีนี้เราขอย้อนกลับไปในวันที่เราได้สัมภาษณ์ท่านก่อนหน้านี้
แล้วก็ถามถึงคนลักษณะของคนที่อยู่ที่ด่าน
ลักษณะของด่านอำนาจของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ด่านเป็นแบบไหน
ซึ่งท่านก็ได้ให้คำตอบเราไว้ตั้งแต่เบื้องต้นที่มีข่าวนี้ออกมา

เขาบอกว่าเขายิงสามนัดขึ้นฟ้าเนี่ยในจังหวะที่รถคันนี้ผ่านด่านถูกไหมคะ

เขาก็บอกว่ายิงเพื่อข่มเพื่อขู่
ที่บอกว่ายิงข่มขู่เนี่ยยิงข่มขู่เพราะว่ารถคันนี้ไม่ยอมจอด
แล้วจะให้จอดความหมายคืออย่างนี้เหรอคะ

ด่านนี้เนี่ยได้รับรายงานว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดขับผ่านเหรอคะ
ก็ในการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องยาเสพติดนะครับ
แล้วก็โดยอำนาจหน้าที่เขาไม่มีนะครับ
ต้องชี้แจงให้คุณจอมขวัญเข้าใจว่า

โยบาย เอาเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลตักเตือนประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องช่วง
ปีใหม่หรือไม่ให้ขับรถเมาแล้วขึ้นถนนใหญ่ เพราะฉะนั้นที่ที่มาของการพยาย

จากการสอบสวนไม่มีใครกล่าวอ้างถึงเลยนะครับ

งั้นกลับมาสาเหตุที่ต้องโบกให้หยุด เพราะอะไรคะ?
บอกให้หยุดก็คงจะขออยากจะดูหน้าดูตาเปิดกระจกลงดูอะไรอย่างนี้นะครับ
นะครับก็แค่นั้นก็เห็นหน้าก็ทักทายกันก็คงก็คงอยู่แค่นี้นะครับ
ถ้าสมมุติเป็นอย่างถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้นะคะคำถามคือ
ถ้ารถไม่หยุดต้องยิงเหรอคะต่อให้ไม่ยิงไปที่รถแต่ยิงปืนขึ้นฟ้าได้เหรอคะ

ดูในคำสั่งของของของของทางจังหวัดแล้วนะครับ
เพื่อให้เห็นภาพนิดนึงกล้องจับมาเลย
อาวุธปืนเนี่ยถ้าคุณเจตนาจะขู่เขาให้จอดรถ

มันไม่ใช่อาวุธ

ไม่มีความรู้ทางกฎหมายเท่าทนายสงการ

คือที่ฉันได้ฟังคำให้สัมภาษณ์

มีคลิปอันนี้เมื่อคลิปอันนี้

และสงสัยว่าจะมีใครยิงหรือไม่

คือนี่ค่ะนี่ถึงเป็นสาเหตุ

ท่านก็โพสต์เพื่อให้เพื่อนรับรู้
ว่ามันมีหลักฐานอันนี้ขึ้นมา

เพื่อในทั่วประเทศหรือไงครับ ค่ะค่ะ
แต่แต่ทีนี้คือสิ่งนี้ที่เรานำมาเนี่ย

ทนายสงการพอมันมีข้อเท็จจริงแบบนี้เนี่ย

ตั้งข้อหาต่อผู้ที่ยิง

หรือเมื่อสู้คดีแล้วเนี่ย

คดีจราจรกับคดีอาญา

มันคนละเรื่องเลยนะครับ อะเดี๋ยวขอพักสักครู่ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือก็มีการจ่ายค่าชดเชยไปแล้ว

มันเป็นเรื่องของการช่วยเบื้องต้นต้อง ขอบคุณทางกองทัพบกขอบคุณทางกองทัพภาคที่สามที่มีการหนึ่งช่วยค่าปลงศพนะครับมีการช่วยระหว่างจัดงานรวมและเบื้องต้นนะประมาณอา ค่ะ
ตามที่น้องวัฒนาเขาแจ้งมา อันนี้ต้องขอบคุณอันไหนที่มันถูกค่ะ ค่ะ
เราก็บอกว่าถูกอันไหนมันผิดก็คือผิด
นี่คือนิสัยคนไทยเราต้องตรงไป

หรือไปบอกว่าเอ๊ะที่ไอ้ที่เมาเนี่ย
มันถึงถูกยิงผมถามว่าพี่น้องประชาชนชาวไทย
ทั้งประเทศดูข่าวนี้แล้วเนี่ย
ท่านรับได้ไหมครับ ฮะ เดี๋ยวพักสักครู่เนาะ เดี๋ยวพักสัก
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะถามด้วยนะคะ
ว่าในวันที่ไปพบท่านรองศรีวราเนี่ย
คลิปนี้หรือว่าได้ยินไหมต่อให้ไม่มีคลิปว่า
มันมีหลักฐานอื่นที่จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น
บนโต๊ะรองศรีวราสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณวัฒนาเดชวัฒนาโกมลนะคะเป็น
มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายจากเหตุการณ์นี้นะคะ

ค่ะคุณวัฒนาหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้ว
แล้วก็มีเสียงคุณสิริรัตน์พูดถึงเบียร์หกขวดแล้ว
คุยกันในครอบครัวว่ายังไงบ้าง
คือค่อนข้างเจ็บใจฮะเพราะว่าทำไมถึงเพิ่งมาบอกฮะ
แล้วก็คือสงสัยว่าทำไมศพถูกชาปนกิจไปแล้ว

ทั้งที่ศพยังสามารถที่จะชนะสูตรได้

คุณวัฒนาผลชนสูตรเนี่ยพูดถึงปริมาณแอลกอฮอล์อะไรหรือเปล่าคะ

มันไม่มีเอกสารตัวไหนที่ตรวจแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์ของคุณสอนชัยไว้เลยเหรอคะ?
ไม่มีครับไม่มีไม่มีเอกสารอะไรเลยครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้ตรวจไว้เลย
นี่ถึงเป็นสาเหตุที่คุณวัฒนาบอกว่าทำไมเพิ่งมาบอกหลังที่เผาศพไปแล้ว
ใช่ครับคือไม่เข้าใจว่าเขามีจุดประสงค์อะไรฮะ
ทำไมถึงเพิ่งออกมาอยากให้เกิดความเสียหายคนตายนะ

ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุในคืนแรกเนี่ยก็ไม่มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์อะไรไว้เลยใช่ไหมคะ
คือหาแอลกอฮอล์ในร่างกาย

ในครอบครัวคุยกันว่ายังไงหลังจากที่ได้คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ก็ก็บอกเยอะคือเขาก็บอกอะ
ให้เป็นเรื่องของเวรกรรมทำอะไรไม่ได้แล้ว
แปลว่าอะไรทำอะไรไม่ ได้แล้ว คือ ทำใจ นะฮะคือทำอะไรไม่ได้สู้อะไรเขาไม่ได้นะฮะ
ตอนที่ตัดสินใจ เผาศพเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นคุยกันในครอบครัวว่ายังไงคือเคลียร์แล้วกับคดี
ได้ตัวคนทำแล้วปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
หรือคุยกันว่ายังไงถึงตัดสินใจเผาศพคะ?
กับทางท่านศรีวราพอเรื่องมาถึงนี้แล้วก็ไปเร็วมากฮะ
จนได้คนที่ยิงออกมายอมรับแล้ว
ทีนี้ทางญาติก็ค่อนข้างพอใจแล้ว

น้องค่อนข้างพอใจแล้วนึกว่าเรื่องมันจะจบฮะ
นึกว่าจะจบแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วฮะ
แต่เพิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า
เหมือนยิ่งโดนรังแก่โดนกันแกล้ง
เรียนขอกลับไปประเด็นตอนแรกว่า
ตอนที่มีคนออกมารับสารภาพ
ยังณถึงตอนวันนี้นะ
ยังคาใจอยู่ไหมคะว่าเขาใช่ตัวจริงหรือไม่นะคะ

แต่ว่าตอนหลังจากนั้นก็ไม่คาใจแล้วก็คือมัน

ก็เหมือนกับว่าคือใครยอมรับก็คือใครยิงแล้วกัน

แล้วอย่างหลังจากนั้นเนี่ยทางกองปราบก็ได้ไปสอบสวนตัวตัวตัวผู้ต้องหาเนี่ยฮะ

ทางกองปราบเขามามาแจ้งให้เราทราบว่า
ทางนายพลทหารเนี่ยเขาได้ยอมรับสารภาพแล้วว่า
ได้ยินเพียงว่ามีสายรายงานมาว่ามีการขนยาเสพติด

พลทหารที่รับสารภาพว่ายิงน้าของคุณวัฒนาเนี่ย

ยังไงคะรายละเอียดคืออะไรคะที่เขาได้รับรายงาน
คืออันนี้จากผมได้ไปเรียนถามกับทางกองปราบ

เย็นวันนั้นเขาก็ได้ไปสอบสวนกับตัวตัวผู้ต้องหา
คนพลทหารคนนี้ทีนี้เขาก็เราก็ถามเขาว่า
เขาก็ถามเลยครับว่าเราสงสัยหรือเปล่าว่าเขาเป็นแพ้
ทีนี้ทางกองปราบก็บอกว่าเราไม่ได้สงสัย

เขาก็ไม่ได้มีความสงสัยว่าคนนี้เป็นแพ้

เขาได้ยินว่าเขาไปสอบสวนเขาบอกว่าอย่างนี้ว่า
วันนั้นน่ะเห็นเขาว่าฝ่าด่าน

มีการขนลักลอบขนยาเสพติด

คือเขาบอกว่า

ในการขนยาเสพติดถูกไหมคะ ใช่ครับ

กับทางกองปราบเรียบร้อยแล้ว

ต้องสงสัยรถคันไหนอะไรเป็นพิเศษไหม
หรือมันแค่เหมือนกับแหกด่าเรื่องเมาแล้วขับคือ

เอาล่ะคุณวัฒนาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต่อที่รายการกับทนายสงการนะคะ

ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คือคือต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย

มันก็ผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุสองเอง

ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่มันค่อนข้างที่ทางญาติผู้ตายเนี่ย

เรื่องนี้ต้องนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เกี่ยวข้องที่ไปทำ
ไปเขี่ยให้เชื้อมันปะทุขึ้นมาอีก

คือจะเอาในลักษณะว่า
ไอ้ที่ถูกยิงเนี่ยเพราะเมาเหรอ

ถ้าใครฝ่าด่านแล้วยิงด้วยอาวุธสงครามอย่างนี้

เพราะว่าการโพสต์คลิปนี้ถือว่ามันก็
อาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ในคดีตอนแรกที่เราคิด
แต่ส่วนจะสู้คดีแล้วเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่
คือมันเปลี่ยน ไม่ได้เพราะว่ามันความผิดคนละเรื่อง อ่า
ไอ้เรื่องเมาแล้วขับนะพรบจราจรทางบก
แต่ในเรื่องนี้มันเรื่องของฆ่าผู้อื่น
และที่สำคัญผมอยากให้ทางสำนักงานตั้งกรรมการ
สอบข้อเท็จจริงว่าใครปกปิดข้อเท็จจริง
ใครบิด สำนวนคดีให้เอาให้ชัดเจน อ่า

สมมุตินะสมมุติอย่างที่คุณวัฒนาบอกคือตอนนี้

ก็นี่ไงทำไมมา เปิดหลังจากเผาล่ะ อะ
สังคมเคลือบแคลงสงสัย

มาตอนสองทุ่มสิบห้ากับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมินะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ